กลับมาในช่วงนี้เช้าสดใสนะครับต้องบอกเลยว่าหิวแล้ว
หิวแล้วท้องเริ่มร้อง ท้องเริ่มร้องแล้วใช่ไหม

ลุงของคุณเจนวิทย์เป็นเจ้าของสูตรขนมถังแตกได้มอบสูตรให้เพื่อให้รับช่วงต่อเป็นไงส่งต่อให้กับทายาทในรุ่นต่อไปรุ่นสู่รุ่นเจ้าจงสืบทอดสูตรนี้ให้สืบนานต่อไปขอเสียงแบบภาคพันธมิตรได้ไหมคุณลุงอุทัยเลยมอบให้คุณเจนวิทย์ก็บอกว่าถ้าจะรับเอาไว้แล้วจะสืบทอดให้ยาวนานเป็น๑๐ปี๑๐๑๐ปีเป็นร้อยปีขอบคุณท่าน
ที่มาแบบนี้เขาก็เลยตัดสินใจฝึกฝนฝีมือแล้วก็ยึดอาชีพนี้ขายขนมถังแตกมาเรื่อยมาเพราะว่าได้สูตรโบราณมาจากคุณลุงอุทัยนี่แหละครับ ลุงแกเข็นไม่ไหวแล้วครับ เราจะเข็นเวียนไม่ไหวแล้วแกก็มาจอดอยู่ตรงนี้ประมาณสักยี่สิบปีได้ตรงนี้ครับเฉพาะที่วัดใหม่ รวมไปเสร็จเวลาก็ประมาณสี่สิบ สี่สิบปีครับเริ่มขายตั้งแต่พศสองพันห้าร้อยสิบแปด ส่วนผมเนี่ยมารับ
ช่วงต่อประมาณหกปีได้ครับช่วงนั้นลุงแกก็อายุ มากละนะครับแล้วก็ประกอบกับผมก็ออกจากงานมา ก็ยังไม่ได้ตัดสินใจว่าทำอะไรก็มาช่วยแกขายก่อนเดิมทีก็มาช่วยลุงขายลุงทำผมก็ขายลุงทำขายแล้ว
ตัดสินใจรับต่อ แล้วก็
นี่ไงที่ขายดีเพราะมันเป็นสูตรโบราณโบราณ
แล้วก็รับช่วงต่อมา
ไส้ที่ขายดีที่สุดนี่สงสัยแล้วสิ คือ

ไส้มะพร้าวโรยน้ำตาลงา
อันนี้เป็น ไส้แบบ ดั้งเดิมก็คือ ไส้แบบมาตรฐานใช่ไหม
ใช่แต่มันมีความเป็นเอกลักษณ์ของเขาเอง
และสังขยาแดงสูตรดั้งเดิมด้วย
ในแต่ละวันนะครับขายได้ประมาณหกร้อยถึง
เจ็ดร้อย ชิ้น ขายกันจนมือ หงิกมืองอ เฮ้ยเยอะมาก
ยืนกันเป็นตะคิวเลยแหละ แต่ยอม
ใช่ โอ้โหมันเป็นอาชีพที่เขาเลือกแล้วก็เป็นอาชีพสุจริต อืม
คือแล้วหยุดขายก็ไม่ได้นะลูกค้าก็จะแบบติดแล้ว
หยุดขายนี่ลูกค้าโวย ตั้งแถวประท้วงเลย
ลูกค้าส่วนใหญ่นะครับจะชอบสูตรที่ใช้แป้งข้าวเจ้าเป็นหลักนะครับ
เพราะว่าเมื่อนำไปอบในพิมพ์เหล็กที่สั่งทำเป็นพิเศษแล้ว
จะได้แป้งที่กรอบนอกนุ่มใน
ฟังแล้วมันเหมือนพิซซ่านะ กรอบ นอกนุ่ม ในด้วย อืม ก็ได้ก็ได้
ซึ่งถือว่าเป็นสูตรเด็ดของทางร้านครับทำให้ลูกค้าติดใจในรสชาติมานานกว่า สี่สิบ ปี

สักสองดีกว่าค่ะ สามดีกว่าคนละชิ้น

สามชิ้นเลยใช่ไหมจะได้ครบสามคน
ถ้าเป็นแบบว่าอาหารแบบฝรั่งก็คงจะเรียกแพนเค้กอย่างนี้ได้ใช่ไหม

ดิฉันก็คิดว่าจะเป็นหน้านั้นนี้นู้นขายตามหน้าวัดเฉย
เป็นขนมถังแตกบ้านเรานี่แหละเอาง่าย

สิบห้าบาทเท่านั้นเองนะคะก็อยู่แถวนั้นก็แวะเวียนไปลองลิ้มชิมรสกันได้นะคะ